พูดอะไรคุณหลุดเมื่อกี้คุณพูดหลุดคำ
ว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่มี เมื่อกี้คุณพูดคุณหลุดคำมาคำนี้มา
อีกแล้วหลุดไปแล้วจริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคุณหลุด คุณ
คุณลืมตัวว่ารายการสดอยู่ จริง
ฉันหน่อยแดกอีกโอ๊ย เริ่มข่าวแรกโจรเนี่ยโจรกามข่มขืนสาวขายยา นี่นะฮะตะครุบนะฮะโจร
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไร
ปิดประตูร้านนะฮะฉกเงิน เจ็ดพัน บาท

ตำรวจนะฮะโชว์ผลงานตามลากคอ

หลังจากที่ทำทีมาขอซื้อยาหอม
เห็นว่าเหยื่อเนี่ยหน้าตาดีเป็นผู้หญิงนะฮะ

ไม่ให้ขัดขืนก่อนลงมือขยี้กาม
เหยื่อสาวนะฮะแล้วก็ชิงเงินโทรศัพท์

ร้านนี้เลยปรดาเพศัตริย์เนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะตำรวจเองก็ได้มีการไปรวบหนุ่มหื่นบุกจี้ขืนใจสาว

ก็ที่ห้องประชุมสพแสนศุกร์ที่ชนบุรีเนี่ยนะฮะ
ทางพลตำรวจโทจิติรอดบางยางนะครับ
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สอง
พร้อมกำลังตำรวจนะฮะร่วมกันแถลงผลจับกลุ่มนายสมเจน
นี่ไงชื่อนายสมเจนนะฮะ
เตชะมาอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
ต้องหาคดีชิงทรัพย์แล้วก็ข่มขืนนางสาวแดงซึ่งเป็นนามสมมุตินะฮะ
อายุสามสิบปีแล้วก็เป็นพนักงานขายร้านยาแห่งหนึ่งนะครับ
ย่านแสนศุกร์อยู่ที่ชนบุรี
นี่นะฮะใส่ต้องใส่หมวกกันน็อกนะ

นี่นะครับทางพลตำรวจโทจิตินะครับ
ได้มีการกล่าวนะครับบอกว่าเมื่อเวลาประมาณสักตีหนึ่งของวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมา
นางสาวแดงได้มีการเข้ามาแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกหญิงนะฮะ
ท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนนะฮะอยู่ที่สพแสนศุกร์เนี่ยนะครับ

ของที่ สามสิบเนี่ยขณะเฝ้าร้านตามลำพังคนร้ายนะฮะเป็นชายทำทีมาขอซื้อยาหอมหนึ่งขวดราคา สามสิบ บาท
แล้วออกจากร้านไปเพียงครู่เดียวย้อนกลับมาใหม่มาขอซื้อยาหอมเพิ่ม
แล้วก็ฉวยโอกาสนะที่ตนเนี่ยกำลังเก็บเงินในลิ้นชักนะเดินอ้อมเคาน์เตอร์เข้ามาใช้มีดคัตเตอร์
ขู่บังคับให้หมอบลงกับพื้นแล้วก็บอกว่าขอโทษนะฮะ กูจะจุดจุดมึง

นั่นไงนะฮะตนก็กลัวไม่กล้าขัดขืนคนร้ายนะครับ
หลังจากนั้นคนร้ายก็ใช้ผ้าเนี่ยนะฮะผ้าพันคอที่เตรียมมามัดมือของตนเอง
แล้วก็เดินไปปิดประตูหน้าร้านหลังจากนั้นข่มขืนไปหนึ่งครั้ง

ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองก็ได้มีการกล่าวต่อ

ตำรวจเองก็ได้มีการแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีไป
รวมทั้งเลขทะเบียนรถของคนร้ายด้วย
พยานแวดล้อมก็ได้ทราบว่าเป็นนายสมเจนเป็นคนร้ายนะฮะ
จนกระทั่งประมาณสักสี่ทุ่มนะของวันที่สองเนี่ยก็สามารถเข้าไปจับกลุ่มนายสมเจนได้
ขณะยืนรอรถโดยสารอยู่ริมถนนนะครับ อายุเท่าไหร่คนร้าย
คนร้ายนี่รู้สึกจะยี่สิบเก้า สามสิบประมาณนั้นอะ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ยังไม่สามสิบดีเลย เออ
คือนายสมเจนเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าเคยทำงานโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
ในหาดวรรณภาถูกไหมครับ

แล้วก็ถูกไล่ออกเพราะว่าขโมยของ
แต่ว่าล่าสุดทำงานเป็นพนักงานห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง
ที่ชนบุรีนี่แหละตอนแรกวางแผนจี้ชิงเงินอย่างเดียวนะครับ
แต่จะเอาเงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์แต่ปรากฏว่าไปเห็นผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีเข้า
เกิดอารมณ์ ข่มขืน
เกี่ยวอะไรกับเอาจะเอาเงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์แต่แบบเกิดอารมณ์

แต่ดีคุณดีนะที่คุณหยุดยั้งอะไรพวกเรื่องพวกนี้คุณเป็นคนดีไง
คุณถึงหยุดลดละเลิกสิ่งเหล่านี้ขนาดนี้
จริงที่หลังอย่าไปข่มขืนเลยมาหาคุณก็ได้

โอเคนะครับแต่ว่าน่าจะเป็น
คือตรงนี้ผู้หญิงมันเหมือนเป็นบัตรแผล

คนที่ผิดคือไอ้คนที่มันทำเราเราไม่ผิดเราไม่ได้มีบาดแผลอะไร
เราไม่ได้เป็นผู้ที่ต้องเสียหายบางทีคน
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันทำให้ผู้หญิงแบบแย่ เดี๋ยวยิ่ง ตาบาปอะไรเงี้ย

ซึ้งมากเลยอะ ความลึกซึ้ง เออนั่นแหละ แต่จริงแล้วก็ก็ ก็เดี๋ยวนี้อาจจะมีแล้ว ไม่คม ว่ากันแบบ มี
คือเดี๋ยวนี้ธรรมดาแล้วปัจจุบันถ้าเกิดผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดเนี่ยนะ

เมื่อกี้ถึงเป็นตำรวจหญิงเป็นคนรับเรื่อง โอเคไป
เรื่องนี้ไบโอแบงค์ดีเลย

พืชพันธุไวรัสเชื้อลาและเซลล์และยีนทั่วประเทศ
มาไว้ที่เดียวกันก่อนจะศูนย์พันเหตุ
เพราะว่าต่างชาติฉกฉวยไปเป็นของตัวเอง
ไปจดไปจดเป็นของตัวเองเลย
ทั้งที่มันเป็นที่เกิดในประเทศไทย
ก่อตั้งธนาคารชีวภาพครั้งนี้
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเปิดเผยว่า
ขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศเพื่อทำหน้าที่เก็บรักษาทรัพย์สินของประเทศใน สาม ด้าน
คือหนึ่งด้านทรัพยากรคือสิ่งมีชีวิตเอามาไว้ที่เดียวกัน
จุลินทรีย์ในรูปแบบของจุลินทรีย์นะฮะ
ได้เมล็ดพันธุ์นี้เป็นพืชเป็นทั้งมีเม็ดไม่มีเมล็ดเป็นอะไรอย่างนี้
เป็นกิ่งเป็นก้านเก็บหมดที่เป็นของไทยในรูปแบบธนาคารเมล็ดพันธุ
และสามด้านยีนเพราะประเทศไทยนั้นไม่เคยมีการเก็บทรัพยากรด้านชีวภาพไว้เลย
รวมทั้งศูนย์หายไปกับอุทธกภัยถูกต่างชาตินำไปเป็นของตัวเอง

พันธุ์ข้าวพันธุ์ส้มโอพันธุเรียนนะฮะ
ปลูกแล้วไปจดสิทธิบัตรว่าเป็นของเขา
แล้วพืชที่เป็นอาหารหลักอย่างเมล็ดพืชของไทยหลายชนิดเนี่ย

ลอดจนการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศนั้นทำให้บางอย่างสูญหายไป
ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าจะทำหน้าที่เก็บรวบรวมทรัพยากรชีวภาพทุกรูปแบบของไทย
นำมาคัดแยกแล้วก็แบ่งว่าจะเป็นจุลินทรีย์ไวรัสเชื้อราเมล็ดพันธุ์และเซลล์
เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในภาคอุตสาหกรรมด้านเกษตรด้านพลังงาน

จะก่อตั้งโรงงานจุลินทรีย์จิ๋ว
รวมทั้งวัคซีนป้องกันโรคพืชต่างโรคต่าง
อันนี้ดิฉันได้ไปช่วยไปช่วยเหลือบางส่วนอยู่ด้วย ที่ไหนพี่
ที่โรงพยาบาลจุฬาที่รามากับจุฬากำลังทำ
อันนี้เป็นเรื่องการแพทย์แต่อันนี้เขาจะทำครอบคลุมทุกอย่างเลย
ยาชนิดใหม่จะเกิดขึ้นจะได้เพื่อรักษาโรค
แล้วก็บำรุงพืชพันธุ์ที่มาปรับปรุงให้เหมาะสมกับ
สถานที่ภูมิอากาศแล้วก็สภาพของประเทศเรา
ก็ไปเพิ่มมูลค่าในด้านอุตสาหกรรมต่าง
ปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้ทนน้ำทนแรงทนเพลี้ยทนแมลง
และผลิตเอทานอลผลิตเอทานอลให้มีของเสียเอทานอลเอทานอลกินได้เอทานอลใช่ไหมให้มีของเสียน้อยที่สุด พี่เหมียวเขาบอกพี่
ดูแบบดูไฮอะดูไฮ ดูดีดูไฮดูไฮ
ค่ะ การผลิตพลาสติกที่ย่อยสลายและไบโอพลาสติก
ทั้งนี้มอบให้สำนักสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์นั้นดูแลรับผิดชอบ

เพราะว่าหลายอันเลยนะคะอย่างน้อยหนาทุเรียนเนี่ย
ไปหมดแล้ว ออสเตรเลียไปปลูกแล้วก็
ทำเป็นเทศกาลกินทุเรียนที่นั่นเลยเดี๋ยวก่อนเอาไว้

คือไม่ต้องอะไรแม้กระทั่ง เป็นทุเรียนไทยด้วย
นามเวียดนามเองก็สามารถทำทุเรียนได้แล้ว
วันนี้คุณไปที่พม่งพม่ามีทุเรียนทุเรียนหมดแล้ว
ของเราไอ้ย่านี้มันเป็นเจ้าของพืชพันธุ์นี้ไง
แต่ในที่สุดวันนี้มันไปต่างประเทศกันเยอะ
อเมริกาเอาพันธุ์ข้าวหอมของเราไปแล้วไม่ได้จดไว้

เราไม่มีคำว่าเกษตรอินทรีย์กันเยอะแล้ว

ต่างประเทศเอ่ยอเมริกาเอ่ยหรือประเทศเพื่อนบ้าน

แบบว่า มันใช้มันใช้เซลล์ใช้ยีนใช้อะไรเล็กๆน้อย เริ่มคิดก็ต้องเก็บเอาไว้แล้ว

เศรษฐกิจทุเรียนตอนนี้ก็ไปอยู่ที่เวียดนามเยอะ

เราจะไปฉกกลับมาทันนะไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่า
ใช่เขาบอกว่ากระชายอีกหน่อยถ้าใครปลูกกระชาย
กระชายจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำยาสมุนไพรที่ดีที่สุด
ก็ตอนสมัยนี่ไงไอ้ที่ล่าเมืองขึ้นอะ
มายึดเมืองขึ้นแถวนี้เพราะว่าต้องการเครื่องเทศ
อยากทราบข่าวสายป่านค่ะอะไรยังไงไม่ทันเห็นรูปที่นางลง นางลงแป๊บเดียว สี่สิบสี่สิบนาทีเธอ นางไม่ได้ตั้งใจ ตอนใช่ คือนางก็ยังออกมายอมรับ อะ จะเล่าเรื่องสายป่านก่อนเสกโลโซนิดนึงที่มีข่าวไหมที่จรมีดา ยังอยู่ยัง อยู่ ยังอยู่คุณแม่ แป๊บเดียวอะไร คนแคปทัน โอ้สี่สิบนาที ตกลงมันใช่หรือไม่ใช่อะ บ้ามันใช่หรือว่า พี่ หลอด ไม่ขึ้นิงแล้ว คือ เดี๋ยวค่อย ค่อย มาคุยโอเค มา ที่เสกโลโซก่อนแล้วกันนะฮะหลังจาก มีมีมีมี อะเดี๋ยวค่อยมาคุยเดี๋ยวค่อยมาคุยตอน หลังๆอยากอยากรู้เรื่องสายป่านเดี๋ยวมาฟัง อ่า เอา เสกก่อน
เขาตำรวจควบคุมในกรณีที่ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยสิบนัดวันนี้มีการแชร์ออกมาหมดแล้วไอ้ตอนแรกฉี่ม่วงก็บอกว่าเพราะว่าตัวเองกินยาไบโพล่าไบโพล่าแต่เขากินยาไบโพล่ามาสักปีหนึ่งแล้วพี่

ไม่ใช่อันนี้คือยาเสพติดผลจากห้องแล็บออกมาเรียบร้อยแล้ว
น่าจะเป็นยาไอซ์หรือยาอียาอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ
วันนี้คุณเสกโรโซได้รับการประกันตัวแล้วนะฮะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แต่สุดท้ายก็มีการแถลงข่าวว่าผลการตรวจปัสสาวะร็อกเกอร์พบยาเสพติด
จนกลายเป็นดราม่าและเป็นที่วิภาควิจารณ์ของชาวโซเชียล
ทางพันธุ์ตำรวจเอกสิงสิงหเดช
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลคันนายาวเปิดเผยว่า
หลังตรวจสอบสารเสพติดในปัสสาวะของคุณเสกโลโซแน่นอนว่าฉี่ม่วงนั่นแหละ
คำนี้แหละนะโดยขั้นตอนต่อไปก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสนคณะยาวเนี่ย
ออกหมายเรียกให้นายเสกสรรเข้ามาพบเพื่อจะดำเนินการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ในข้อหาเสพยาเสพติดประเภทที่หนึ่ง ผิดกฎหมายโดยจะมีการประสานทนายความหนึ่งเลย
แล้วก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดโดยจะเรียกคุณเสกโลโซหรือคุณเสกสรรเนี่ย
เข้ามาเพื่อแจ้งข้อหานะฮะข้อเก่าหาเพิ่มเติมในสัปดาห์หน้า
ขณะที่เฟซบุ๊คของคุณเสกได้โพสต์ภาพตัวเองอยู่ในห้องควบคุมผู้ต้องหาชาย
เหนือคนธรรมดาคุณดูสองภาพนี้ตำรวจเขาทำดีที่สุดแล้ว
ขอร้องให้หยุดตำหนิทุกฝ่ายเถอะรักกันดีกว่านะจ๊ะพี่น้องชาวไทย
พี่น้องชาวไทย เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็คุณเสกก็ยังได้โพสต์ภาพตัวเอง
แล้วก็เขียนข้อความเพื่อให้ทุกฝ่ายหยุดสนใจเรื่องของตัวเอง
ให้ทุกฝ่ายหยุดเรื่องของผมได้แล้วอ้าวนะครับเพราะเรื่องของผมมันเล็กนิดเดียว
เรามาช่วยคิดกันหาทางพัฒนาประเทศกันดีกว่าไปถึงนู่น
เขาจะไปพัฒนาประเทศแล้วนะฮะดูแลประชาชนให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นไหม
คุณเสกถามพัฒนาการศึกษาและพัฒนาการสื่อ
เพื่อประเทศไทยของเราให้ได้ไกลเทียบเท่าสากลกันดีกว่าไหม
ด้วยรักและปรารถนาดีเสกสรร
นอกจากนี้คุณเสกนะฮะยังได้โพสต์ภาพคุณการ
วิพากรเนี่ยนะฮะแล้วก็แซนวิชประพาดาภาพเมียว่ะ
ที่มีลูกด้วยกันใช่ไหม แล้วเขียนข้อความว่าพวกเธอคือกำลังใจ
ไม่ว่าในสถานะใดก็ตามถามผู้หญิงเขาหน่อยไหม
ซึ่งซึ่งหลังจากเจ้าตัวโพสต์ภาพ
เขากอดนะ เขากอดใช่เจอ
ไปถามอีกคนนึงไหมล่ะ ลูกน่ารัก

นี่ดูสิคุณการกอดใช่ไหมเธอ นะฮะโอ้เหรอ ลูกน่ารักจริงๆเนาะ อะ อืม อืม
สายป่านเอาไว้ก่อนสายป่านไว้ก่อนอ่านในช่วงหน้า นี่ไง
แกเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวว่ากันอะโอเคพัก ใครอะเธอ
หนุ่มคายเดี๋ยวฉันทำรายการไม่ได้
ช่วงหน้ามีอีกหลายข่าวมีอีกหลายข่าวนะฮะ

มีไหม
วิวัฒนาการใหม่เหนือจินตนาการ

อู้

จากดำกลายเป็นงวงขาวใส

ลดการสร้างเม็ดสีผิวเปลี่ยน

ให้ขาวขึ้นไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้น

นั่นนะฮะ ใครวะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ชาวโซเชียลต่างฮือฮามาก

นะครับแล้วก็ได้มีการเข้ามากดชมคลิปนะฮะ

แต่อันนี้เหนือจินตนาการมาก
ปลทำให้ขาวไปเพื่ออะไร

คนเราเวลามันทำศัลยกรรมเนี่ย

ขาบิกินี่ไลน์ว่าไป ใช่ไหมล่ะ ไม่แต่ผู้หญิงเข้าใจได้ เวอร์จิ้นหรือเปล่าคุณแม่มันไม่รู้สึกหรือผู้ชายไม่
ผู้ชายก็ไปทำตรงหน้า ไม่ทำให้ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้แบบผ่านการใช้งาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ของอย่างนี้มันเป็น มันเป็นpigment สีของคนผิวเหลือง ในส่วนที่เป็นซอกซอกมันต้องคล้ำกว่า มันไม่เป็นว่า อีบ้า มันไม่ใช่ ถูก ก็มันเกิดการเสียดสีไงคุณแม่ เอาอุ้ยอีบ้า ไม่เดี๋ยวก่อนเนี่ยไอ้ที่สงสัยคืออยากให้
กล้องจับไปตรงนั้นหน่อย ตรงไหน แล้วน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ก็มาโผล่ดูอย่างนั้นน่ะเหรอ อ้าวเขาเป็นผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยหมอ มันจะต้องใส่ลมเย็นสิ ถ้าอย่างนั้นเจ็บตายสิ อ้าว แต่

มันชูชัน จะได้ทำได้อย่างทั่วถึง

ดูอย่างนี้แล้วก็ชูชันปุ๊บแล้วก็จะได้ทำให้มันแบบหัวจดเท้าอะไรอย่างนี้
สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยอยากลองทำไหมล่ะจะพาไปทำ
อุ้ยทำทำไมล่ะ ไม่ไม่ไม่ เพื่อเมียเธอจะได้
จะได้มีลูกอีกหนึ่ง ผมรู้สึกว่าอย่างนี้มันไม่ดี
จริง คือผมว่าสีเดิมดีอยู่แล้วมันบ่งบอกเห็นถึงการออกศึก
ฉันจะไม่ยุ่ง เรื่องนี้ฉันไม่ยุ่งใครจะด่าใครฉันไม่ยุ่งห้ามแท็กชื่อฉัน
คลาสสิก ก็ใช่อะสิฉันก็คิดจะทำขาวๆใส
งยีนต้องใส่เก่ามันถึงจะเท่จะไปทำให้มันใสทำไม

โนะเนะ เด็ก
ไม่เห็นด้วยจะไปทำเพื่อไปหาวิธีอย่างอื่นทำอะไรสนุกดีกว่า
จริงทำไมกินฮอตต้าแล้วล่ะ
ต้องกินน้ำขิงลมใส่ ลมใส่ ไม่นึกว่าวิวัฒนาการถึงขั้นนี้
แหมพี่ผู้หญิงก็มีป่ะ

ไม่ผู้หญิงเขาก็มีอะไรอย่างนี้ป่ะ มีตรงง่ามขาที่แบบว่าเขาทำซอกขาจักรแล้ เอารีแพร์มันไม่เป็นสีเปล่าวะ
ของผู้หญิงตอนนั้นก็มีทำให้มันดูใสขาวอะไรอย่างนี้
แต่ผู้หญิงมันยังมีที่มาที่ไปเนอะผู้ชายจะทำเพื่อ
คือก็ไม่รู้เหมือนกันทำเพื่ออะไรฮะ
อย่าไปทำเลยจริงผู้หญิงโอเคผู้หญิงบางทีอาจจะต้อง

มันคือสเปคไงคุณแม่บางทีเขาอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้

อีไปมาเฮ้ยน่ากลัวอะไรอย่างนี้
ต่อไปคงทำเป็น แหมคุณแม่ก็ต้องดูสีด้วยเหรอคะ
ดูไม่ค่อยเก๋าอะทำให้มันใสนะ

มันเป็นเครื่องหนัง กางเกงยีนไม่ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่า อันนั้นตำรวจไม่จับแต่อันเนี้ยตำรวจจับถึงขั้นรองผบตรเนี่ยนะครับลงไปเองเลย
รองพบตรเนี่ยไปคุมตัวสองวินจักรยานยนต์หรือวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เมื่อวานนี้นะฮะเนื่องจากเรียกเก็บค่าโดยสารมหาโหดสี่ร้อยห้าสิบบาท

คือไปคุมตัวนะฮะคือคุณธรรมรัฐนะฮะคุณธรรมรัฐอ้ำอ้ำน้อยวงนะฮะแล้วก็คุณนพรัตน์วัฒนชัย เรื่องนี้ขำมากเลย
ผู้ต้องหาตามหมายจับเลยอันนี้เป็นหมายจับเลยนะ
ตามสารอาญามาทำแผนประกอบคำสารภาพในที่เกิดเหตุบริเวณสถานีขนส่งกรุงเทพตรงนี้เองจตุจักรเนี่ยนะฮะหรือหมอชิดสองเนี่ย
หลังมีพฤติกรรมเรียกค่าโดยสารแพงเกินจริง
ณวันนี้คือคนร้ายทั้งสองคนเนี่ยมีประวัติโชคโชน
นอกจากจะดำเนินคดีข้อหากันโชคทรัพย์แล้วยังดำเนินคดีพรบจราจรพรบรถยนต์เนี่ย
จากการตรวจสอบเนี่ยมีประวัติเคยถูกจับกลุ่ม
ดำเนินคดีมาแล้วห้าครั้ง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะฮะที่สอนอนางเลิ้ง
ในข้อหาเสพยาเสพติดแล้วก็รักทรัพย์ในหลายพื้นที่
ขณะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยยอมรับว่าก่อนก่อเหตุอย่างนี้นะฮะ
ก่อนหน้านี้ทำมาแล้วกว่าสิบครั้ง
ผู้ต้องหาเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหาว่า
ร่วมกันกันโชคทรัพย์ใช้จักรยานยนต์ไม่ตรงตามประเภทที่ได้จดทะเบียนเอาไว้
ใช้รถไม่เสียภาษีประจำปี

ทั้งนี้หลังจากสรุปสำนวนส่งต่อต่อสารนะฮะจะทำสำนวนขอเพิ่มโทษ
เนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยเคยก่อคดีลักษณะอย่างนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง

แต่เอาจริงนะไม่ได้เข็ดหลาบอะไรเลย
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปขออำนาจศาลอาญาถนนรัชดาพรุ่งนี้
รายงานข่าวเพิ่มเติมว่าวันนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
ก็เขาก็ต้องกล่าวขอโทษผู้เสียหาย
แล้วก็บอกว่าสำนึกผิดแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจ

ส่วนเงินที่ได้มาเนี่ยนำไปใช้เที่ยวเตะ

แต่ก็ไม่มีการทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดเลย

คือมันก่อเหตุวันเดียวละสองเจ้าเลย
ที่เขามาแจ้งใช่ไหมอาจจะมากกว่านี้ใช่ไหม
เจ้าหนึ่งมันเขาไปกับเพื่อนเขาอยู่ดีมันขับขี่วินเนี่ย

มันมีสิทธิ์อะไรไปเก็บเขาขนาดนั้น
คงเล็งแล้วว่าคนนี้ท่าทางอ่อนๆนะไม่ใช่แบบชัยล่ำสันอะไร เหยื่อก็ตัวเล็ก หน้าตาใสแต่ก็ เมาด้วย
เมาด้วยไงไปเก็บเขาคนละสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ลักษณะทำมาเช่นนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเป็นสิบสิบครั้งแล้ว
ของคุณมดดำเท่าไหร่สี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหมของดิฉันนี่เจอค่าแท็กซี่ไปเจ็ดหมื่นกว่าบาท

จริงค่ะเป็นชาวนอเวย์นะคะนอเวย์นี่ก็อยู่ในย่านสแกนดิเนเวีย
เป็นประเทศที่ติดกันสามประเทศเนี่ยนะคะแหลมอยู่บนหัวของประเทศอังกฤษเนี่ย
ก็เขาบอกว่าเขาฉลองปาร์ตี้ปีใหม่เมาไม่รู้เรื่องก่อนจะรู้สึกตัวเพราะตำรวจปลุกที่บ้าน
แล้วก็เรียกเก็บค่าแท็กซี่ถึง เจ็ดหมื่น บาท เพราะว่าเขานั่งแท็กซี่ตลอดถึง สาม ประเทศ

ชายวัย สี่สิบ ปีชาวนอร์เวย์นี่นอร์เวย์ตรงนี้นอร์เวย์นอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์นี่นะฮะ
สังสรรค์ขึ้นปีใหม่ปี สองพันสิบแปด เนี่ยกับเพื่อนเขาจนเมาไม้ก่อนจะบอก

เดนมาร์คเดนมาร์คเดนมาร์กโอ้โหข้ามข้ามข้ามสวีเดนก่อนเลย

ไปดิเพราะประเทศสามประเทศนี้ไม่มีพรมแดนไปเลย ยุโรปเออไปเลยเหรอ
ก็ใครจะไปรู้แท็กซี่ยอมไปส่งเขาถึงบ้านเดินทางผ่านสามประเทศคือ
เดนมาร์คสวีเดนและนอเวย์เป็นเวลาหกชั่วโมงคุณค่ะ
พอเดินทางถึงบ้านนะชายคนนี้ก็เปิดประตูมาจะขึ้นบ้านนอน
แท็กซี่แบตหมด จอดรอไม่ลงมา
หัวเสียมากแบตเตอรี่หมดกลับก็ไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งตำรวจออสโรดแถวนั้นแหละนะฮะ
แล้ววันผู้เปิดเผยเรื่องนี้บนทวิตเตอร์ของเขาเอง
เมื่อตำรวจมาถึงตำรวจก็ไปเคาะประตูเรียกอีกชาววัยสี่สิบ

เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยปลุกแล้วก็แจ้งค่าโดยสารว่าเป็นเงินถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน โครนนอร์
ก็ราว เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท
เขาก็ยอมจ่ายเงินโดยดีแล้วคอมแท็กซี่ก็เรียกบริการรถยกมายกกลับไปเปลี่ยนแบต
แบตหมดขับสามประเทศแบตหมด
เฮ้ย แต่ขับหกชั่วโมงสามประเทศ นี่ก็ หกชั่วโมง
โทษแต่แท็กซี่แท็กซี่เมืองนอกมันแพงอยู่แล้วใช่ไหม

คือการข้ามเส้นเขตแดนของประเทศพวกนี้ไม่มีไม่มีไม่มีเขตแดนนะ

กรุงเทพเชียงใหม่หกชั่วโมงไหมเจ็ดก็ประมาณนั้นอะใช่ไหม

ฉันขับจากหมายถึงลูกชายขับจากเยอรมัน
ไปนอเวย์ผ่านเบลเยี่ยมทั้งประเทศไม่รู้เรื่องเลย
เพราะเป็นเป็นติดกันหมดเลยมีแต่ภาษาที่ เปลี่ยนไป นั่นเป็นเรื่อง ธรรมดา อ๋อ ใช่ อืม นะฮะล่าสุดเจ้าหน้าที่เจอศพสาวสิบ แปดกระโดด พระราม แปดอ๋ออัน นี้ไทยรัฐเราได้เสนอข่าวนี้ไปแล้วนะฮะ เจอ แล้ว นะฮะก็เจอแล้วนะ ครับอะสลดนะแพทย์หญิงจีนทำงานหนักสิบแปดชั่วโมงรวดนะครับล้มป่วยเสียชีวิตต่อหน้าคนไข้เลยที อะ ต่อไปคุณหนุ่ม

ได้มีการรายงานนะครับว่าดรเจ้าเปียนเชียงนะฮะเป็นแพทย์หญิงของโรงพยาบาลเขตอิ๋วฉี
ในเมืองจินจองมณฑลชานซี
ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน
เกิดโรคหลอดเลือดสมองภาวะรุนแรง

หลังจากทำงานหนักข้ามคืน สิบแปด ชั่วโมงรวด
แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ข่าวได้มีการระบุนะครับว่าดรเจ้านะครับเริ่มงานตั้งแต่หกโมงเย็น

จนกระทั่งเธอเองล้มป่วยในช่วงเที่ยงวันต่อมา
ซึ่งเพื่อนร่วมงานพยายามช่วยชีวิตเธอแล้ว
แต่ดรเจ้าก็เสียชีวิตในช่วงเช้านะครับของวันที่ สามสิบ ธันวาคม
รวม ยี่สิบ ชั่วโมงหลังจากที่เธอสลบไปนะครับ

บอกว่าบ่อยครั้งที่แพทย์ไม่สามารถเลิกงานตรงต่อเวลาได้

แผนกผู้ป่วยทางเดินหายใจ
ยังมีงานมากเป็นพิเศษอีกด้วย

อันหนึ่งนะครับจีนเพิ่งแย่งตำแหน่งประเทศนะครับผู้ที่มี
ผู้เสียชีวิตจากการทำงานหนักเกินไปมากที่สุดนะจากประเทศญี่ปุ่น

อันดับหนึ่งเสียชีวิตเพราะทำงานนะฮะ
โดยตามรายงานของสำนักงานซินหัว
นะครับในแต่ละปีเนี่ยจะมีแรงงานในจีนเสียชีวิตเพราะความเหนื่อยล้าเกือบ

เพราะนั่นต้องหลักแสน หกแสนคน
คือเหนื่อยล้า แล้วก็เสีย ชีวิตเนี่ย หก แสนคนนะฮะ ในช่วง เดือน มกราถึงกรกฎานะฮะปีสองพันห้าร้อยหกแสนเกือบล้านน่ะ อีก เออ ครึ่งครึ่ง ล้าน
มีแพทย์ในจีนเป็นแพทย์นะฮะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยสิบสามคน
เป็นหมออย่างเดียวเนี่ย เป็นหมอเพราะทำงานแบบเยอะมากนะเพราะว่า ประชากรเขาเยอะ มันประชากร
แต่ขนาดเดียวกันคุณรู้ไหมว่าประเทศจีนเป็นประเทศจีนกับอินเดียเนี่ย
เป็นประเทศที่ผลิตหมอเยอะที่สุดด้วยนะณวันนี้

เขาบอกว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่จะมีหมอเยอะที่สุด
ในอนาคตประเทศจีนจะส่งออกหมอแล้วนะ

แผนเดิมดั้งเดิมเขาก็ดีด้วยไง
ตอนนี้หมอผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกสองประเทศที่แบบว่าเก่งเลยจริง
โอเคมะเร็งอย่างนี้มะเร็งตอนนี้จีนเขาล้ำหน้าไปเยอะแล้ว

แต่ในขณะเดียวกันไม่แปลกเลยเพราะว่าเนี่ยคุณดูสิว่า

เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าคนจีนจะมีเวลาพักเยอะ

เขาบอกว่าบ้านของคนอื่นที่ประเทศอังกฤษ
ที่ลอนดงลอนดอนตอนนี้ก็มีแค่แบบว่าจีน

แล้วที่มาเที่ยวของเราเยอะนี่เศรษฐีป่

คือมันแบบว่ามีเยอะเหลือเกินพี่

เห็นลุมอยู่ที่แผงทุเรียนที่ออตก

ช่วงหน้าสายป่าน

เพราะหนุ่มเห็นแล้วหนุ่มตกใจ
เครือข่ายโทรศัพท์มือถือเขาโทรศัพท์หาฉันกันเยอะไปบอก

เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา

ผมเป็นผู้เขาเรียกนะผู้เสียเขาเรียกนะผู้บริโภค
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะและอะทำอะไรกันอยู่อะ
เพิ่งเล่นทวิตเตอร์ จะตามข่าว อ๋อเหรอ ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นสายป่าน
กับสอดอสอดอ สอดอแต่สายป่านหนึ่งแล้ว คืออะไรสอดอ
สอดอคือมาจากใต้เตียงดาราแหละกำลังแบบว่าตอนนี้กำลังฮอตมากเลยเกี่ยวกับเรื่องสายป่านใช่ไหมฮะ
สามสอที่เป็นดังตอนนี้ก็คือหนึ่งสอเสกโลโซ

แล้วก็สอดอสไตล์คือแบบเน็ตไอดอลที่ทะเลาะกันเลิกกับแฟน
ทะเลาะกันใช่อีกคนนึงก็สายป่าน อ๋อสายป่านสายป่าน

แต่ปรากฏว่าน้องไปทำไมก็คือโทรไปถามว่าอะไรเกิดขึ้น

เขาบอกให้คุณเหมียวเล่าก่อนณเดชน์ไปต่อคิวทำบัตรไปขับขี่ก่อน
อ้าวโถ่เอ้ยฉันก็สนใจเรื่องนี้ก็รอฟังอยู่ก็ได้

ถ้าเขาจะขอแบบว่าเป็นส่วนตัวหรืออะไรเนี่ย
ทางนั้นเขาคงให้แหละแต่ณเดชน์ไม่ทำอย่างนั้น

แม้ว่าจะมีงานลุมแน่นอะไรเนี่ยเขาก็จะไปทำใบขับขี่สากล

เรื่องสำคัญกับเอกสารราชการต่างณเดชน์ก็ไม่เคย
ไม่เคยจะใช้อภิษฎหรือว่าขอให้ใครมาให้อภิษฎอะไรนะฮะ
คุณแม่แก้วแม่ของณเดชน์เนี่ยก็เห็นโพสต์ภาพ
ตอนที่ณเดชน์รอทำคิวใบขับขี่ได้หมายเลขห้าสาม
เป็นรถยนต์แบบสากลที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร
พื้นที่สี่เขตหนองจอกมินบุรีพร้อมด้วยข้อความว่า
เดิมใบขับขี่มีนบุรีปลอดภัยไว้ก่อนดีครับ
ขอบอกว่าวันนี้ถึงคนเยอะมากแต่ก็เร็วครับ
ขอชมเจ้าหน้าที่ดูกล้ามณเดชน์สิคะ
จัดการเป็นระเบียบคิวดีมากครับมั่นใจพร้อมบินคืนนี้

สุดยอดจากการจัดระเบียบของการทำใบขับขี่ที่หนองจอกขอบคุณครับ
นอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาชื่นชมมากมาย
บางส่วนขอโฟกัสไปที่เลขในบัตรคิวเลขห้าสาม
นอกจากนี้เขาก็โพสต์นี่กำลังอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ข้อความว่าหิวกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์

ใส่ไข่ด้วย ข่าวใส่ไข่

ตอนนี้ณเดชน์นะคะเดินทางไปรุยหิมะที่แดนญี่ปุ่นแล้ว

คุณหน่อยบุษกรคุณเคนธิเดชพี่ต้อย น้องคุณน้องจุนพี่ต้อย
พี่ต้อยกับคุณกับจุนณเดชน์ก็น่าจะสนิท
พี่ต้อยกับเออ หล่อสิ หล่อจริงนะ
ณเดชน์กับพี่ต้อยเขาออกกำลังที่เดียวกัน เขาออกเดียวกันตอนนี้คือ
พอตแมนไงดาราช่องสามทุกคนจะต้อง

สายป่าน มันเกิดอะไรขึ้นคุณต้องเกริ่นก่อน

ปรากฏหนอนน้อยมันออกมาไงเธอ

ตรงนั้นแหละตรงนั้นเนี่ยก็คือ ตรงนั้นก็คือ
ไม่แล้วมันจะหลุดออกมาตรงนั้นได้ยังไง ก็มันหลอกอ้ายทำไม แม่เนี่ยเขากำลังถามว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ได้ไงคือต้อง กางเกงใส่บ็อกเซอร์แล้วมันโผล่ออกมาไง อันนั้นก็ต้องถ่ายที่มุมไหนที่มันจะ
ไม่ใช่บ็อกเซอร์นี่หว่าแองจี้ ไม่ใช่ไม่ได้ใส่อะไรเลย

ฮะ แล้วเอาลงทำไมอะ

ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะหายไปเอง โอเคคล้ายๆ
ไม่แล้ว ยังไง ไม่คือ คล้ายๆเฟซบุ๊ก

อะไรนั่นน่ะ บูมแมลงโผล่เข้าโผล่ออกอย่างเงี้ยเหรอเธอ

เนี่ยรูปจริงอ้าว ไหนดูสิ

แล้วก็ถ่ายลงมาคือเอาง่ายแต่อันนี้ไม่รู้ขาใคร
แฟนนุ่มแฟนนุ่มของสายป่านเนี่ย

จริงเหรอคิวบู๊ เขาเล่นบู๊มาตลอดเลยเขาเล่นบู๊ คุณไม่เอ่ยไปแล้วคุณเป็นนำเสนอข่าวเดี๋ยวก็ตามมาเตะปากคุณแล้วนะ เหรอ แต่เรื่องนี้หนุ่มไม่ยุ่ง สนิทกับเขา เออ นั่นแหละหนุ่มไม่ยุ่งหนุ่มไปเดิน

ยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนักแสดงสาวสายป่าเนี่ยก็พลาดอย่างแยงลงรูปแฟนหนุ่มวุฒินันทวุฒิ
มันเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเธอมันเป็นการทำบุญให้กระเทยนะยิ่งกว่าสร้างบทสร้างวิหารได้เห็นกันไง
เอาเจ้าตัวเนี่ยลบรูปดังกล่าวแทบจะไม่ทันนะฮะ

ก็สายป่านก็ได้ลงสตอรี่เป็นรูปยกมือไหว้ขอโทษกับภาพที่ไม่เหมาะสมดังกล่าว
ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นหรือสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ย
ป่าต้องขอโทษอย่างที่สุด
ทั้งหมดเกิดจากความไม่ตั้งใจ
และขาดความรอบครอบจงเกิดความผิดพลาดของตัวเองของป่านเองเนี่ยนะฮะ
ป่านขออนุญาตชี้แจงดังนี้ค่ะ
อีกอันที่ป่านใช้เล่นกับเพื่อนห้าคน
อันนี้เข้าใจนางเพราะนางก็คงจะมีกลุ่มที่ว่าเล่นกันเอง
กลุ่มพวกนางก็คงจะชอบทำอะไรบ้าๆบอๆกันอยู่แล้ว ก็แสดงว่า
แล้วก็ตั้งเอาไว้นะฮะตั้งเป็นส่วนตัวเอาไว้
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เห็นอะไรทั้งนั้น
ป่านไม่ทันสังเกตในคลิปสั้นได้บันทึกอะไรไว้บ้าง
เพราะป่านเองก็โฟกัสที่หน้าจอโทรศัพท์ที่อยู่ในมือ
ทันทีที่รู้ตัวว่าป่าน
หลุดได้แล้วก็รีบลบสตอรี่ดังกล่าวออก
แต่ด้วยความเร็วของโซเชียลทำให้เรื่องราวถูกแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว

ภาพที่เขาวาดกันมันน่าจะเป็นภาพแบบนี้

ทั้งนี้ป่านต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่ง

เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นบทเรียนให้ป่านทำอะไรมีสติ

ที่เป็นคลิปสั้นแล้วก็ลงทันทีแบบนี้

เออให้เถอะอย่าว่าเขาเลย

นี่ที่น้องเขาบอกไงว่าก็ลบอย่างโดยเร็วแต่ด้วยความเร็วของโซเชียล

ใช่เพราะความเร็วคือของหวาน
นั่นเรื่องล่านั่นความพยาบาทนั่นคนละเรื่องคนละเรื่อง
ปกติเขาก็จะลงรูปอะไรอย่างนี้กันอยู่แล้วดูนี่เห็นไหม
ปกติเขาจะลงรูปสวีทสวีทอย่างนี้กันอยู่แล้ว
รักหล่อคุณแม่เรามาดูเรื่องผู้ชายดีกว่าหล่อไหมคุณแม่
มีเสน่ห์นะเธอผู้ชายเปิดรีสอร์ทนะตอนนี้
เปิดรีสอร์ทอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ตรงเสมิง
เป็นแบบว่าคือคุณแม่เพิ่งรู้ข้อมูลหลังจากภาพหลุดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฉันคุยกับเขาบอกฉันรู้จักกับเขา
เขาเปิดนางเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยเธอ
เสร็จแล้วพ่อพ่อของเด็กผู้ชาย
เป็นคนที่อยากให้ลูกเป็นนักแสดงบู๊วันหนึ่ง
ลูกก็ลูกไม่ใช่หน้าตาไม่ดีนะลูกหน้าตาดีนะ
ก็ไปได้เข้าวงการนี่ไปอยู่กับพี่พันนาใช่ไหม

เป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายแล้วก็เขาก็หน้าตาดี

นางไปเล่นหนังแล้วตอนนั้นไอ้ป่านอะ

หน้าตาเด็กพระเอกเลย

หน้านางกระเทยหิวอย่างนี้จริงดูดิดูดูจริง
พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าป้อง รับบอกว่าเลิกกับไฮโซเอยแล้ว ป้องนวัด
ลาขาดเขาว่างั้นเดี๋ยวกลับมาครับ
ป้องนวัดนะครับก็ได้มีการออกมาบอกว่าเลิกกับทางไฮโซเอยแล้วเนอะ

คือกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับพระเอกหนุ่มป้องนวัดนะครับ
หลังที่เจ้าตัวเนี่ยออกมายอมรับว่าได้มีการเลิกคุยกับไฮโซสาวนะฮะเอยธัญวันนะครับ
แล้วก็ดูว่าถ้ารอบนี้เนี่ยจะปล่อยหัวใจให้ว่างเลยทีเดียวนะครับ
งานที่แฟนหลายคนสงสัยนะครับว่าเจ้าตัวเองเนี่ยจะหวงความโสด
เลยไม่อยากรีบมีใครเป็นเจ้าของหัวใจหรือเปล่า
ล่าสุดนะฮะหนุ่มป้องก็ได้มีการออกมาเผยถึงเรื่องนี้นะครับ
ตนเองเนี่ยไม่ได้มองว่าจะต้องอยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิต
แค่ยังไม่รีบนะฮะมันอยู่ที่จังหวะของชีวิตด้วยแล้วก็หลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ
ก็ไม่ได้กังวลนะฮะเรื่องการมีแฟนหรือมีครอบครัว ส่วนที่คนมองว่าตนเองชอบเออความสัมพันธ์เงียบๆ
คือตนถือกติว่าไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ก็ได้แต่ก็ไม่ได้ปิดบัง
ใครถามก็บอกนะครับตนเป็นคนที่ใช้ชีวิตปกติมากนะฮะ
แต่ไม่ชอบสไตล์เปิดฉากอย่างเล้าใจ แล้วเดี๋ยวก็เลิก

ไม่รู้เหมือนกันส่วนสไตล์ผู้หญิงที่อยากอยู่ด้วยคือ
คนที่อยู่ด้วยคืออยู่กันด้วยความสบายใจ
ส่วนที่คนมองว่าตนเองชอบเด็กก็ไม่จริง

อีป้องชอบเด็กอีป้องไม่ชอบคนอายุเยอะ
ไม่ได้ชอบเด็กแต่ว่าเขาดันเด็กเอง
บางทีเขาเข้ามาหาเราก่อนก็มีตนว่าเด็กไปก็ไม่ดีเพราะเราโตมากแล้ว
สัมพันธ์กับเอยก็นานๆเจอกันทีนะฮะเราเลิกกันแต่ว่าคุยกันได้ แต่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องคุยอะไรกันนะฮะแต่ถ้ามีธุระก็ช่วยได้ เรียกว่าขาดแล้วขาดเลยก็ได้แต่
ด้วยความที่เราคบกันไม่นานก็เลยยังไม่มีอะไรมาก ไม่ชอบเด็กแต่คนที่มันชอบเขาเด็กเอง ไม่ได้เหมือนยังคุยกันแต่ไม่ค่อยมีเรื่องคุย เอายังไง เออส่วนคนนี้ค่ะเวียกับเบลล่านะคะหลังจากที่ประกาศประกาศในทีเพราะว่าต่างคนต่างก็เปิด อืม อ่า นั่นไง
ตัวใน ไอ จี ของแต่ละคนแล้วก็ออกงานคู่กัน แต่ยังไม่ได้ยอมรับเป็นเต็มปากเต็มคำว่าแฟนแฟนแฟนยังไม่ได้พูดคำนี้ออกมา แต่ว่านาทีนี้นะคะ ความหวานของทั้งคู่นั้นก็เรียกว่าทะลุทะลวงเลยที
เดียว ล่าสุดนี่นะคะ ไปรับประทานอาหารกับคุณแม่ของเบลล่าแล้วนะฮะน้องเวียก็นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เวียกินข้าวปีใหม่กันครับ at เบลล่ารานีเบลล่าแคมเปญครับ
เป็นแล้วก็แฮชแท็กว่าตกแสงสินะใช่
ค่ะเพราะมองไม่เห็นหน้าพี่เวียเลยนะฮะของเบลล่าก็ลงรูปเดียวกัน
ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยนะคะความหวานก็น่าจะผ่านคุณแม่แล้วล่ะไปกินข้าวด้วยกันอย่างนี้นะฮะ
หลังจากที่ลงรูปไปแฟนเข้าไปเม้นต์เข้าไปแสดงความยินดีเข้าไปชมเชย
อยากให้ลงรูปแบบนี้ให้ดูบ่อยถึงเขาลงรูปเดี่ยวเขาก็เข้าไปเม้นต์กันเข้าไปอ่านสิ
แล้วเขาก็ลุ้นว่ามันอาจจะมีข่าวดีเหมือนคู่อื่นบ้างโอ้โห

ก่อนไปอีกข่าวหนึ่งเวลาเราเหลืออยู่พอสมควร
เราไปดูอันสิบดาวเรียกว่าดาว

ลองดู สิบสิบ สิบอันดับสิบ

กลับมาดังได้อีกครั้งหนึ่งอะคุณดูเองแล้วกันเขาบอกว่าปีนี้ต้องยอมรับว่าวงการบันเทิงของเราเนี่ย มีมีมี อ้าวอีนี่ปล่อยเลย
มีคนที่แบบว่าอย่างเป๊กเป๊กผลิตโชค อาจจะลืม เออใช่อันนี้จริงอันนี้จริง

แล้วก็เคยออกอัลบั้มแบบ เป๊กออฟไอซ์เนี่ยนะฮะ ทำเพลงออกมาก็ดังอีก เก่ง มากนะ เออ
ดีเป๊กก็หายไปจากวงการบันเทิงเรียกว่าหายไปเลย
อันนี้ไม่ได้เรียงลำดับใช่ไหมอันนี้เรียง ไม่ได้เรียงเลยแล้วกัน
ในที่สุดเป๊กกลับมาได้ด้วยอีกหนึ่งรายการเท่านั้นเอง
หน้ากากนักร้อง ดูฮอตกว่าพี่ทอมอีกเนอะงานเยอะ
จนถึงวันนี้ถึงขนาดต้องมาจัดคอนส่งคอนเสิร์ตให้เขาพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
ใครจะไปเชื่อว่าการไปออกรายการรายการหนึ่งเปลี่ยนชีวิตเขาได้กลายเป็นแบบว่า
เป็นหน้ากากจิงโจ้แล้วก็ดังแบบว่าดังเหมือนศิลปินอันดับต้นแฟนคลับหนาแน่นไปเลย
คิวงานแน่นแล้วแน่นอีกแน่นแล้วแน่นอีกแน่นแล้วแน่นอีกต่อไป
คนที่สองไอ้นุ้ย ดีต้องไปเรียกคุณนุ้ยละทุกวันนี้ คุณนุ้ย
ที่จริงนุ้ยแกไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่าดีเจแล้วฉันขอยึดตำแหน่งนี้คืนมาตั้งนานแล้วนะฮะ
คือนุ้ยหัวทองเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นนักข่าวประจำเอ่อ
รายการแฉแต่เช้าเป็นนักข่าวก่อนนะฮะแล้วก็ ไม่ได้อยู่ข้างหน้าด้วย
หนูก็เลยดึงมันมาบอกเอ้ยมาช่วยอ่านข่าวแทนฉันหน่อยนึกออกป่ะก็เลยไปเอา
มามาร่วมเป็นพิธีกรตั้งแต่แฉแต่เช้า แล้วมันหายไปตอนไหน
วันหนึ่งเขาก็ขอออกจากแกมมี่
บอกว่าเขาอยากจะเป็นนักแสดงอิสระอืม
ปรากฏว่าเขาออกไปปุ๊บเนี่ย

ไปเริ่มไปเล่นละครเป็นเล็กมาโพลิพัสเนี่ยคือเป็นจุดเริ่มต้นที่เอาเข้ามาเล่นละครแรกเลยล่ะ
ไม่รู้กี่รายการตอนนี้

ต่อไปอีกหนึ่งคนที่ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะกลับมาดังได้จริง
เพราะว่ารู้ไหมไปอยู่เมืองจีนตั้งนมนานแล้วก็โอ้โหอะไม่รู้ ไม่รู้
นางไปอยู่เมืองจีนตอนนั้นก็คือที่รู้ก็คือนางมาเป็นแฟนกับเด็กที่แกมมี่นี่แหละ
ก็คือเต้ยก็ที่เขาจะแต่งงานกันเนี่ย
ก็ลุ้นตลอดว่าไอ้เนี่ยมันจะต้องไปดังที่ประเทศจีน
ไปเป็นเกอร์กงเกอร์กรุ๊ปที่ประเทศจีนตอนนั้นหลายคนจับตามอง
ในที่สุดไม่ไหวว่ะพี่มดหนูกลับมาอยู่เมืองไทยดีกว่า
นางก็กลับมาอยู่เมืองไทยนางเริ่มต้นจริงเนี่ย
ก็รู้สึกว่าชีวิตมันย่ำอยู่กับที่นางก็ไม่รู้จะไปไหน
ซาร่าลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองนะฮะแบบเอาละฉันไม่สวยแล้วกูขอบ้า
แล้วก็บ้าให้ทะลุพิกัดเลยจริงนะในที่สุดนางก็เริ่มเปล่งประกายให้
ให้รายการตีสิบเนี่ยก็เอานางไปคู่กับแพทย์นับประพาไง เต้นระเบิดระเบ้อ
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บชีวิตนางอย่าสวย เขาก็อยู่กับคุณด้วยไม่ใช่
ไหน ใช่ใช่ เด็กอยู่ ซาร่า เออ นางก็เลยเปลี่ยนบอกว่าบ้า
ไม่กินทางสวยแล้ว ไม่เอาสวยไม่เอาสวยไม่เอาสวยแล้ว เอานั่นไปเลยอะ
แต่งงานไปแล้วก็คิดว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยลิเดียเนี่ยจะจะ drop ไปไหมปรากฏว่าไม่ drop
ปรากฏไม่ตอบว่าในที่สุดเนี่ยนางไปเล่นละครละคร ของโพลิพัทเนี่ยชีวิตลิเดียก็กลับมาพลิกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตัดสินใจแต่งงานจนในที่สุด
เป็นโม่เป็นโม่ บอมบอมธนินบอมธนิน ที่ดังจริง ๆ เลย คุณบอม
คุณบอม เห็นก็บอกบอมกลับมาเล่นดีมากนะ โอ้ฉันเล่นด้วย เรื่องอะไรเธอ
เดือนประดับดาวเขาว่ากระเทาะหินออกมาแล้ว
ต้องให้เครดิตโดนัทเลยนะอันนี้บอกให้
ซึ่งบอมเนี่ยเขาบอกว่ากลับมาจากเขาบอก robot ไม่ robot แล้วใช่ไหม อืม
เป็นคนที่เวลาแสดงเขาจะให้อิสระ
แต่เมื่อปีที่แล้วคนที่กลับมาดังจริง
คือใครรู้ไหมกบสุวนันคงยิ่งเนี่ยแหละ
กบสุวนันเนี่ยถือว่าเป็นดาราที่กลับมาตอนนั้นเล่นละคร

คุณเชื่อไหมเรตติ้งก็ยังเป็นเรตติ้งที่สูงสูงมากเลยนะฮะ
ก็อย่างที่บอกคุณกบเนี่ยก็เล่นละครละคร
ต้องยอมรับน้ำเสาะทรายเนี่ยกลับมาเล่นคู่กับคุณหนุ่มสอนรามอีกครั้งหนึ่ง
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นก็ต้องยอมรับตอนนั้นอยู่ช่องเจ็ดไม่ดัง
ก้านแก้วเรื่องเดียวอยู่เลยอยู่หมัดเลย
หลงไฟ หลงไฟ ใครเชียร์ที่เออ เชียร์ เชียร์ที่คำพรตอนนั้นออกจากช่อง แต่คนนี้ของจริง เอออันนี้ จริง เชียร์เนี่ยของ
เจ็ดหมดสัญญาช่องเจ็ดย้ายมาช่องสาม ปรากฏว่ามาคู่กับเต้ยใช่ไหม ใช่
คู่จิ้นคู่ใหม่เลย ใช่แล้วโอ้โหแฟนคลับมาออกรายการที
แล้วนี่ใคร บริษัท มาริยาไงเธอมาริยา เขาดับไปตอนไหน
มาริยาก็ไม่เคยจะดังก็เป็นนักร้องเป็นนางบ่งนางแบบมาตลอดนะ
ซึ่งในที่สุดเนี่ยบ้านเขาก็คือโอเคล่ะก็ถือว่ารวยอะนะฮะ
เขาก็ถึงไปเรียนจบปริญญาที่ประเทศเนเทอร์แลนด์แล้วก็มาจบโทที่สวีเดน
ตอนเรียนเป็นนักกิจกรรมระดับตัวหัวหน้ากลุ่มเลย
แล้วก็มาริยาได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยกัน
มาริยาที่ร้องเพลงบุ้งบุ้งเหรอบุ๋ง บุ๋งเพลงอะไรแองจี้ บุ๋งบุ๋งบุ๋ง แล้วก็ อะไรไม่รู้ บุ๋ง
นางก็เป็นนางแบบอยู่สังกัดพี่ตือเนี่ยแหละมาตั้งนานแล้ว

ตายนัทพลก็ต้องดูว่า ช่องวัน
อ้าวก่อนไปคุณแอนทองประสม

กับคุณเอธินพันธ์เนี่ยจะแปลก
คุณแอร์ไปถึงปุ๊บถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยลากไปแต่งตัว
แต่งหน้าตำผมแบบจัดเต็มพร้อมให้นั่งแถวหน้าด้วย
หลังชมจบยังได้ถ่ายภาพกับนักแสดงอีกด้วย
เจ้าตัวโพสต์บอกว่าเดินเข้ามาดูละครเวทีตำนานรักทัชมาฮาวนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ลากไปหลังเวทีแล้วก็ส่งภาษาอินเดียกันไปกันมาให้ฝ่ายเสื้อผ้าเนี่ย

จัดที่นั่งให้หน้าสุดเด่นสุดนะฮะเหมือนประหนึ่งมหารานีมานั่งดูละครเลยล่ะ
หลายคนถามว่าแต่งเสร็จปุ๊บเขายกชุดนี้ให้เลยเปล่าไม่ใช่
ละครปุ๊บนางลากเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ช่อถอดหมดเลยค่ะ
ถอดคืนค่ะ ถูกเนาะ โอเคนางบอกนางยังงงอยู่ จับแต่งหน้าด้วยอะ

หกโมงเย็นนะครับ ลาไปก่อนครับ ไปกันก่อนแล้วครับ สวัสดีฮะ
นี่มาเร็วมันที่๖โมงเย็นนะครับ
ไปกันก่อนแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนครับ